เหมือนคู่นี้เลยค่ะไฟเขียวผ่านฉลุยทะลุมั้ง
แต่อังกฤษข้ามน้ำข้ามทวีปกลับมาเมืองไทยเลยนะคะ
น้องเพลงชนธิดาลูกสาวพ่อเอ๋กับแม่ตู่นั่นเอง
ยังไงไฟเขียวยังไงแล้วก็นี่เลยค่ะแฟนเขาคุณเป๊กเสรณี
ลูกชายสุดหล่อของคุณอนุทินชาญวีรกูลหัวหน้าพักภูมิใจไทยนั่นแหละ
เขาให้คำสัญญงสัญญากันไว้ไม่ใช่สัญญาสองคนนะ
ยังไงน้องเพลงเนี่ยสัญญากับคุณแม่หมามีตู่บอกไว้ว่า
ถ้าคุณแม่มีละครเวทีเมื่อไหร่ไม่ว่าลูกจะยุ่งอะไรยังไง
จะบินกลับมาจากอังกฤษมาเชียร์คุณแม่เกาะขอบเวทีค่ะ
น่ารักสัญญาก็เป็นสัญญาน้องเพลงมาจริงแล้วก็ไม่ได้มาคนเดียว
มากับเพื่อนที่รู้ใจนะคะแฟนเขานั่นแหละค่ะ
ก็บันเทิงไทยรัฐของเราก็ถือว่าเป็นโอกาสดีนะได้เจอคู่นี้แพ็คคู่ค่ะ
ก็เลยคว้ามาเมาส์หน่อยละกันทั้งเรื่องคุณแม่เรื่องรักแล้วก็เรื่องการเรียน
เห็นว่าเร็วนี้กำลังจะจบโทรจากอังกฤษด้วยนะคะ
ไปฟังทั้งหมดเลยจ้า เพราะสัญญาไว้บอกว่าถ้าเกิดคุณแม่ยอมเล่นเพลงจะยอมกลับมา ต้องกลับมากลับมาแค่สองอาทิตย์สั้นๆ เพื่อวันนี้ บริการมาด้วย ตู่มีบอกว่า บริการส่วนตัวเลยครับ
ดูแลน้องเพลงดีมากอยู่ก็ดูแลทั้งเพลงแล้วก็คุณแม่คุณยายครับ

เราก็มีมุมที่เราต้องมานั่งทำงานกันส่งงานใช่ไหมครับ

ก็นี่ปริญญาโทที่อังกฤษก็หวังว่าจะมีข่าวดีกลับมา

เห็นว่าเมื่อวันเกิดน้องเพลงที่ผ่านมาแม่ตู่ก็สะพลงเซอร์ไพรส์อะไรเป็นของขวัญวันเกิดคือน่ารักมาก

แต่ว่าแม่ตู่ก็คือไฟเขียวมาก
แต่ว่าก็อยู่ในความดูแลอยู่ในสายตาของผู้ใหญ่
เลี้ยวขวาเลี้ยวซ้ายก็ผ่านได้ตลอดแล้วค่ะ